ร่วมทริปนะคะไปเที่ยวอังกฤษกับเพื่อนซีของเขากุ๊กกี้
กุ๊บกิ๊บนะคะและคุณบี้นะคะคู่สามีภรรยาเนี่ยแหละค่ะ

อ้างบอกว่าเป็นดารามีชื่อเสียงที่เมืองไทย
อย่าคิดนะว่าจะมีอภิษฎมาที่นี่
ไม่มีคนสนใจหรอกเขามองเป็นคนลาวเขมร
โอ้โหไปบูลลี่ถึงนั่นอีกนะคะอยู่ไทยดังมาอังกฤษดับเลยค่ะ
งานนี้นะคะสาวดิวที่ร่วมทริปไปด้วยนะคะ

แนะสาวมือโพสต์นะคะควรไปพบแพทย์เพราะว่าน่าจะป่วยค่ะ
เคยได้ยินคำพูดป่ะคะคนสวยอยู่บนเวที
คนป่วยต้องไปโรงพยาบาลคนป่วยต้องไปโรงพยาบาลนะคะ
เป็นคนไทยค่ะก็ไปทานอาหารไทย
ส่วนเขาเป็นคนอะไรไม่รู้แต่ต้องไปโรงพยาบาล
คือดิวว่าตัวกิ๊บกับตัวบี้เองก็คงไม่ได้แคร์อะไรอะไรอย่างนี้
แต่ส่วนตัวดิวเราก็ไม่ชอบไงด้วยนิสัยของเรา
เราไม่ชอบให้ใครมาแบบมาบูลลี่เพื่อนเราเพื่อความสะใจบนเฟซบุ๊กติงตอง
โกรธแทนสิเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราเป็นนักแสดงแล้วเราไม่ต่อคิวเราก็โดนด่า
เราต่อคิวเราต่อคิวเราก็เป็นไปอีก
เป็นอะไรไปอีกซึ่งแบบมันเอาแล้วเราต้องทำยังไงอะ
ดิวว่ากระแสสังคมอะไรอย่างนี้สังคมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรเป็นยังไง
ตอนนี้คนที่น่าสงสารน่าจะเป็นเขามากกว่าอะไรอย่างนี้
ยิ่งถ้าเราคิดว่าเขาป่วยอย่าไปด่าเขาเยอะเลยเพราะเขาไม่ค่อยสะบาด